คือทีมข่าวของเราก็คุยกับคุณแม่พนิดานะคะ
หลายคนก็สงสัยคุณแม่ถ้าพูดกันตรงนะ
เพราะว่าหลายคนก็เชื่อว่ามือถือของคุณตังโมน่าจะอยู่กับคุณแม่
วันแรกคุณแม่ปฏิเสธเลย
ไม่มีรหัสทำไม่เป็นเล่นไม่เป็น
เมื่อวานนี้คุณบอมอภิวัตก็ถามคุณแม่โทรศัพท์ไปถาม
ว่าคุณแม่แล้วตกลงมือถือของคุณแตงโมอยู่ที่ใคร
เมื่อวานนี้คุณแม่ตอบว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
ตั้งแต่ที่เขาคืนโทรศัพท์มาเนี่ยแม่เก็บไว้กับตัวเอง
หรือว่าแม่ได้เอาไปให้ใครที่ไหนยังไงไหมแม่ ที่บ้าน
ครับ อ่าเพราะว่าหนึ่งคุณแม่ใช้ไม่เป็น ข้อสองเนี่ยก็ยังไม่อยากไปจับของของเขาอะสงสารเขา ก็เลยห่อไว้ แล้วคุณแม่เอ๊ะอยากจะดูเมื่อเมื่ออาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมานี่เอง ครับ ครับ
คือได้รับมาประมาณสองอาทิตย์ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์
คุณแม่อยากจะดูที่ในภาพมันมีอะไร ที่ว่าที่ว่า กระติกลบไปอะ คุณแม่ก็เพิ่งนึกได้นะเพิ่งนึกได้เพราะว่า ครับ อืม

ศัพท์เราไงเราก็ลืม ครับ อ้าวไปเปิดดู ก็เปิดได้เพราะเรามีรหัสคุณแม่มีรหัสอยู่แล้ว

ครับ ภาพที่เขาถ่ายรูปกันตอนลงเรืออะไรเงี้ยเนี่ยคุณแม่คุณแม่ดูได้หมด

ภาพเก่าที่น้องโมถ่ายไว้
คุณแม่ก็ก็เห็นลูกกระติกไอ้ลูกยกมือเมื่อเช้าอะ

ตื่นเต้นไง ก็มันถ่ายเล่นกันมันถ่ายเล่นกันน้องโมเป็นคนถ่ายด้วย ครับ
ครับ ค่ะแต่คุณแม่ไม่ได้เป็นคนโพสต์

เป็นเครื่องยิ่งขึ้นแบบนี้ทำไม่เป็น

นี่คือคำตอบของคุณแม่เมื่อวานนะคะ ครับ
วันนี้เราให้คุณบอมอภิวัตนักข่าวของเรา
โทรศัพท์ไปถามคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง อืม
ว่าตกลงแล้วมือถือของคุณตังโมยังอยู่กับแม่หรือเปล่า

แม่เอาไปให้ทนายเดชา ไม่ไม่ได้ให้อัจฉริยะเพราะอัจฉริยะไม่รู้จักกัน เอาไปให้ทนายเก็บไว้ เพราะว่าไม่อยากไม่ครับ ครับ อืม งั้น

รศัพท์ของพี่แตงโมในตอนนี้เนี่ย
คุณแม่เอาไปฝากไว้กับทางทนายอืม อืม อยู่ที่ ทนายใช่ใช่อยู่ที่ทนาย อ่า ทนายก็เปิดไม่ได้เพราะไม่มีรหัสก็ไปฝากเขาไว้อย่างนั้นแหละไม่ ต้องมาอยู่กับตัวคุณแม่เดี๋ยวเผื่อดีเผื่อร้ายคนมันมาจี้ออก ว่าคิดก็อย่างนั้นอะแล้วก็เดี๋ยวก็มาเออเดี๋ยวก็จะถามโทรศัพท์อยู่ที่คุณแม่คุณแม่คุณแม่ทำหรือเปล่าเนี่ยถาครับอืม อืม อืมอืม เพราะ ฉะนั้น มตั้งแต่เช้าจนเนี่ย
จนดึก อืม แม่ จะไปทำแบบนั้นทำไม อืม ลูกเรา อ่าสุดท้ายคุณแม่บอกว่า

แตงโมอยู่กับทนายเดชาแต่ทนายเดชาไม่มีรหัส

คือเมื่อวานเนี่ยคุณแม่บอกโทรศัพท์อยู่ที่แม่นี่แหละ

ได้จากตำรวจมาห่อไว้อย่างดี

ใช่ค่ะแล้ววันแรกที่มันมีเรื่องราวการเคลื่อนไหว
คุณแม่สงสัยคุณกติก บอกกติกโพสต์หรือเปล่า
คุณกติกก็ปฏิเสธตั้งแต่ต้นว่ากติกจะไปโพสต์ให้ตัวเองเสียหายทำไม

แล้วคุณแม่บอกว่าคนที่มีรหัสก็จะมีคุณฮิปโปคุณแอนนา
คุณฮิปโปกับคุณแอนนาเพื่อนสนิทของคุณตังโมเขาก็บอกว่า
เขาไม่เกี่ยวเลยกับการเคลื่อนไหวต่างเหล่านี้
คือที่คุณกติกบอกวันนี้จะไปแจ้งความเนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วนนะฮะ

เรื่องที่อยู่ดีมีไลน์ที่เป็นไลน์คุณแตงโมโทรเข้ามาหา
แล้วก็มีภาพไม่เหมาะสมออกมาอันนี้จะลงบันทึกประจำวัน ค่ะ
อันนี้ถือว่าทำให้เธอเสียหายเธอสามารถ เธอสามารถไปแจ้งความได้ในฐานะเสียหาย
แต่ไอ้ภาพไม่เหมาะสมต่างของคุณแตงโมที่หลุดออกมาเนี่ย
คุณกติกก็ลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐานไว้ก่อนว่าอยู่ดีมีคนโทรมานะ
แล้วปล่อยภาพนี้ให้ดู ความจริงเรื่องนี้คนที่จะไปแจ้งเนี่ยต้องเป็นผู้เสียหายโดยตรง ค่ะ
ซึ่งก็คือคุณแม่คุณตังโม พี่หนุ่มกัญชัยโทรศัพท์คุยกับทนายเดชาในรายการข่าวใส่ไข่
พี่หนุ่มกัญชัยก็ถามทนายเดชานะคะว่าตกลงแล้วคุณแม่จะไปแจ้งความไหม
เห็นทนายเดชาบอกว่าคุณแม่ไม่ได้จะแจ้งความอะไรนะคะพี่อุ๋ย
คุณแม่บอกต้องเตรียมการจัดการเรื่องงานชาปนกิจศพของคุณแตงโมในช่วงเวลานี้
คุณมดดำยังบอกโอ้โหแม่เขามีคนช่วยเหลือแล้วจัดการกันแบบเรียบร้อยแบบทำตั้งใจทำให้คุณแตงโมเยอะแยะเลยนะ
อันนี้เรื่องสำคัญคุณแม่น่าจะไปแจ้งความก่อนนะ
คุณแม่คือผู้เสียหายโดยตรงเพราะว่าคือแม่ของคุณแตงโม
แล้วใครจะปกป้องคุณแตงโมถ้าไม่ใช่คุณแม่
เดี๋ยวต้องถามคุณแม่อีกทีเพราะว่าคนที่ตอบคำถามนี้คือทนายเดชา